ที่มีการทวงถามไปที่กลุ่มคนไทยที่เกาหลีใต้

คือทีนี้จริงถามหน่อยว่าใจจริงเนี่ย
คือไม่อยากให้กลับเลย
หรือว่าถ้ามีวิธีปฏิบัติที่ชัดเจน
ของทางนี้ของทางประเทศไทยในการเตรียมรับเนี่ยก็โอเค
ถ้ามีวิธีปฏิบัติมีสถานที่กักกันว่าจะไม่หนีไปเที่ยว
หลังจากกลับมาจากเกาหลีหรือหนีไปทำงานที่อื่น
อันนี้คุยกันได้ รอได้
แต่ถ้ายังไม่ชัดเจนให้ชะลอไปก่อน
หรือจะชะลอให้วัคซีนออกแล้วค่อยกลับมาก็ได้
อันนี้อันนี้เป็นคำถามหรือว่าเป็นวิธีปฏิบัติ
ที่เราต้องการให้ใช้เฉพาะกับแรงงาน
เฉพาะกับคนที่ลักลอบทำงานที่เกาหลีใต้
หรือทุกคนที่กลับจากประเทศเสี่ยงพื้นที่เสี่ยง

ไม่ได้ว่าเลือกเจาะจงเฉพาะกลุ่มผีน้อยนะครับ
กับทุกคนเลยแต่เพียงแต่ว่าเรากังวล
เรื่องความรับผิดชอบต่อสาธารณะ

ไม่มีอะไรรับประกันเลยแล้วหมอจะต้องไปเสี่ยงอีกสักเท่าไหร่

ผมกังวลว่าเดี๋ยวหมอจะติดเชื้อพยาบาลติดเชื้อ

ว่าหน้าที่หนักจะไปอยู่ที่คนด่านแรก
แล้วก็คนที่จะต้องรับหน้าที่หนักก็คือบุคลากรการแพทย์
เอางี้เรียนลองลองแย้งทนายรณรงค์แบบนี้นะคะ
คือจริงแล้วถ้าเราจะกังวลประเด็นนี้
ต้องไม่ได้กังวลเฉพาะคนที่รักรอบทำงานที่เกาหลีใต้
แต่จริงแล้วต่อให้เป็นใครที่ไปเที่ยว
ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยนะคะเมื่อกลับมา
อันนี้ก็ต้องเป็นวิธีการทวงถามเหมือนกันหมดสิ
แต่วิธีกังวลที่มันกังวลหนักขึ้นก็คือ
ความรับผิดชอบเรื่องจิตสำนึกสาธารณะ

แล้วจะมีอะไรรับประกันว่าจะดูแลอย่างดี สิบสี่ วันในเมืองไทยไอ้
คนที่ไปเที่ยวหรือไปทำงานเนี่ยเขาไปถูกกฎหมาย
เขาก็ยังมีสามัญสำนึกเรื่องการรับผิดชอบต่อสาธารณะบ้าง
อาจจะมีหลุดบ้างแต่อย่างนี้หนีเข้าไปเป็นแสนเนี่ย
ไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าคุณจะรู้สึกดี
รับผิดชอบต่อประเทศไทยมาแล้วจะไม่แพร่เชื้อ

คือวิธีคิดแบบนี้ที่ทวงถามคนกลุ่มนี้
ลักลอบทำงานที่เกาหลีใต้มากเป็นพิเศษ
คือเรามองจากการลักลอบทำงานใช่ไหม

ถ้าผิดบอกดิฉันนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นดิฉัน

มันเท่ากับอนุมานได้ว่า

เรามีช่องทางผ่านทางกรมการจัดหางาน
ก็ซื้อโคต้าไปตามขั้นตอนแต่ต้องจ่ายแพงหน่อย
อันนี้เหมือนเป็นแบบลักลอบเข้าเมือง

ป่วยอะไรขึ้นมาก็มาอยู่ในฐานระบบเลย
เราก็เลยไม่รู้ว่ามีการตรวจอะไรยังไงบ้าง
เพียงแค่รู้อย่างเดียวว่าสถานทูตเนี่ยเขารอ สิบสี่ วัน

อาจารย์อมรค่ะ
แล้วส่งกลับมาเสร็จแล้วเนี่ยต้องเอาเงินภาษีผม
ไปดูแลไปตั้งแคมป์ดูให้เหรอมันไม่ใช่
มาไปเองได้ก็ต้องจ่ายเองได้

ถ้าถ้ามีคนจำนวนมากที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ย

อาจารย์มันมีวิธีอะไรที่มันชัดเจนแล้วอย่างว่า
ถ้าเรารับกลับเข้ามามันจะต้องหนึ่งสอง
ไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม สี่ที่เคยหนึ่ง สอง สาม สี่นะ
มันควรจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้เฉพาะไหมคะ

สาม สี่ตามมาตรฐานสากลแล้วนะ ผมว่าเต็มที่มันจะถ้า
มันมันอาจจะมีห้าหกอย่างที่เห็นที่อู่ฮั่นคือ

แต่ว่าสถานการณ์บ้านเราเนี่ยยังไม่ถึงอย่างนั้น
เพราะเราไม่ได้มีผู้ป่วยเป็นพันเป็นหมื่นคนนะฮะ

ที่ต้องไปฆ่าเชื้อในอากาศอะไรต่างๆด้วย
ถ้านอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยเราทำเต็มที่

จะมีคนที่จะยังติดเชื้ออยู่

แล้วถ้าคนที่มีไม่มีอาการนี่นะฮะสมมติถ้า
มีชีวิตอยู่ในคอลองนึกดูภาพดูนะ
ถ้าเขาไม่ไอ ไม่จาม จะเอาชื่อที่ไหนออกมา
แล้วถ้าเขาลองลองแย้งนะแต่ถ้าเขาไอเขาจาม ถ้าเขาไม่ได้อยู่ ถูกต้อง

แต่แล้วบังเอิญดันอยู่ที่บ้านคุณไปไอจามนิดหน่อย
แสดงว่าอาการที่ไอจามคุณอาจจะไอสองครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

อาจจะจำนวนน้อยมากเพราะเขาไม่เคยมีอาการเท่าไหร่
พูดอย่างนี้คือผู้ที่อาจจะหลุดได้
แต่ว่ามันจะมีน้อยมากเนื่องจากเรามีคนไข้แค่สี่สิบกว่าคน

เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆหลักการใหญ่คือว่า
ใครก็ตามที่กลับมาจากประเทศที่เราประกาศเรียบร้อยแล้วนะ
มีคนไข้เป็นร้อยๆคนนี่นะโอ้โหเยอะตั้งสิบเอ็ดประเทศนี่นะ

คุณจะต้องระวังตัวเอง สิบสี่ วัน
ชัดเจน อันนี้ก็อย่างที่เมื่อกี้พูดนะ

คนต่างชาติที่มาจากสิบเจ็ดประเทศเนี่ย

เราต้องบอกไว้เลยว่าทุกคนจะต้องโดนมาตรฐานเดียวกันหมด

ให้ดูต้นทางก่อนที่จะมาถึงประเทศไทย
แล้วก็แยกเลยว่าคุณมีไข้มีอาการไหม

คือเนื่องจากเกาหลีใต้มีการระบาดมาก

คำถามคือ
เราอนุมานได้ไหมมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์การระบาดในประเทศไทยอะค่ะ
มันเราต้องพูดอย่างนี้ว่ามันมีโอกาส
ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมีโอกาสปุ๊บเนี่ย

อาจารย์แต่บางทีมันไม่ได้มันไม่ได้แสดงอาการตอน

เมื่อคุณมาจากพื้นที่เสี่ยงที่ว่าในเกาหลีเนี่ย

คุณก็อยู่ทำจากตัวอยู่ถ้าคุณเราสามารถทำได้
ที่จริงอย่างที่เนี่ยดีที่สุดก็คือ
ต้องอยู่ในอย่างที่รอคนไทยที่มาจากอู่ฮั่นเนี่ยนะ

เราไม่ได้บอกว่าต้องไปอยู่ในค่ายทหารหรืออะไรหรอก
เขาคุยกันแล้วให้ที่ที่เมียอยู่ด้วยกัน
แต่มีคนเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดติดตามอยู่สิบสี่วันเลย

อาจารย์หมายถึงว่าไม่ควรให้ต่างคนต่างอยู่บ้านตัวเองใช่ไหม

คือผมยังคิดว่าอันที่ดีกว่าก็คือว่าอยู่ด้วยกัน
จะเป็นเช่นว่ากลับมา หนึ่งร้อยสามสิบกว่าคน

เพราะอย่างนี้ผมเชื่อว่าตอนนี้คนไทย

แต่เราต้องพยายามคิดอย่างนี้ว่าต้องให้กำลังใจเขาด้วยนะ
เขาจะต้องมาร่วมมือกับเราเพราะว่าถ้าหากเขาไม่ร่วมมือกับเราเนี่ย

การร่วมมือกันนี่คืออย่างที่ผมบอกคือเราต้องอยู่ด้วยกัน
สมมติเขาบอกว่าอ้าวผมจัดไว้แล้ว อะคือ
อาจารย์หมายถึงว่าคือถ้าร่วมมือกันเนี่ย
คือถ้ารับผิดชอบตัวเองและรับผิดชอบต่อต่อส่วนรวม

อยากให้ไม่อยากให้มีเรื่องของอารมณ์ความขัดแย้ง

ถ้ารับผิดชอบตัวเองได้ไม่หนีเข้าเมืองหรอกครับ

เรียนลองแย้งเรียนเข้าใจคนที่รู้สึกแบบนี้นะ

ที่เขาเป็นแบบนี้เพราะเขาเป็นคนที่นิสัยแบบนี้

ที่จะเข้ามาแล้วสามารถที่จะกักกันได้
ซึ่งอันนี้หน่วยงานรัฐต้องดำเนินการโดยไวและเร่งด่วน

สมมุติเข้ามาแล้วมีคนป่วยหรือติดเชื้อมา

เอ้ยเรามีสิทำไมพูดเราไม่มีล่ะเรามีเรามี

ใช่ครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขามาจากพื้นที่เสี่ยง

ขอคนที่ลงทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายกลับมาก่อน
แล้วก็ที่หลบหนีเนี่ยคือทีหลัง
จริงตอนนี้นะคะประเด็นมันเกินเรื่องนี้ไปพอสมควรนะมันเป็น